งานนี้ก็ต้องใช้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเหมือนกันนะคะ

แต่ไปช่วยค่ะช่วยแม่ควายที่ตกลงไปในท่อระบายน้ำ

แต่ว่าด้วยความที่ว่าแม่ควายนี้ตัวใหญ่มากนะคะ

เพราะว่านี่คือควายแม่ลูกอ่อน
พลัดตกลงไปในท่อระบายน้ำ

เลี่ยงเมืองตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก

คือมันพลัดตกลงไปในท่อระบายน้ำ

แล้วท่อระบายน้ำมันไม่มีฝาปิด

เราจะพบว่ามีรถเครนสีขาวจอดอยู่ริมถนนคันใหญ่แบบนี้เลยนะคะ
คือเขาก็ขับมาเพื่อเตรียมจะช่วยเหลือแม่ควายตัวนี้
เครนนี้เป็นของผู้ที่ใช้ถนนที่ผ่านมา
แล้วก็มาเจอว่าแม่ควายตกลงไปในท่อระบายน้ำ

จากนั้นรถของอบตบ้านใหญ่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ก็เดินทางมาถึงค่ะ
โดยเขามีการใช้เชือกผ้าขนาดใหญ่
ทำการคล้องไปที่บริเวณคอของแม่ควาย
เพื่อที่จะต้องยกตัวมันให้สูงขึ้น
แล้วจะใช้ผ้าอีกเส้นหนึ่งคล้องใต้ขาหน้า
ในการช่วยพยุงลำตัวมันขึ้น
จากนั้นก็จะต้องใช้รถเครนยกร่างของแม่ควายขึ้นมาจากท่อ
เพราะตัวมันใหญ่ต้องใช้เครนยกนะคะ
ใช้เวลานานกว่าสามสิบนาทีคุณผู้ชม
ถึงจะสามารถช่วยดึงตัวแม่ควายเนี่ย
ขึ้นมาจากท่อระบายน้ำได้
พอขึ้นมาได้นะคุณผู้ชมไปดูที่ลำตัวของมันนะ
แม่ควายที่บริเวณลำตัวมีรอยแผลถลอกปอกเปลือกบริเวณด้านหลังนิดหน่อย
เนื่องจากว่าท่อระบายน้ำมันคงบาดแล้วติดอยู่นานด้วยนะคะ
ก็จากการสอบถามนางสุวานิสคูณหอมอายุหกสิบสองปี
เป็นเจ้าของควายแม่ลูกอ่อนตัวนี้ค่ะ
เขาบอกว่าควายฝูงนี้ที่เขาเลี้ยงไว้มีทั้งหมดสิบแปดตัว
เขาจะให้คนพามาเลี้ยงแถวนี้
แล้วเนี่ยการที่พามาครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะ
แล้วตรงนี้เป็นที่ที่มีเจ้าของ
แต่ว่าบังเอิญคุณดูนะแม่ควายเดินมาแล้วพลัดตกลงไปในท่อระบายน้ำ
คือตรงนี้ถ้าไม่สังเกตดีคุณจะไม่เห็นเลยว่ามันเป็นท่อระบายน้ำที่ไม่มีฝาปิด
เพราะตรงนี้มันถูกย่าขึ้นปกคลุมไปหมดเลย
แล้วที่ผ่านมาเขาบอกว่าตรงนี้ท่อนี้ก็เคยมีควายตกในท่อระบายน้ำแบบนี้มาแล้วถึงสามตัว

มาสามตัวแล้วมีหนึ่งตัวตกลงไปแล้วยังไงคะตาย มีแบบถึงขั้นไม่รอดด้วยอะคือบ่อน้ำท่อตรงนี้มันใหญ่มากเลยนะคะ
เขาก็กังวลว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่ควายอะแล้วเป็นคนถ้าคนเดินผ่านมาแล้วพลัดตกลงไปคนเนี่ยถึงตายเหมือนกันนะคะ
เพราะควายตัวใหญ่มันก็เลยตกลงไปไม่มิด
แบบนี้ยังไงดีประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เขาก็อยากฝากเอาเจ้าของพื้นที่ก็แล้วกันช่วยนำฝาท่อระบายน้ำมาปิดหน่อยนะคะ
คือจากการสำรวจท่อระบายน้ำที่ที่ควายมันตกลงไปเนี่ยนะท่อระบายน้ำมันมีความกว้างและยาวนะคุณผู้ชม
มันกว้างและยาวประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร เป็นบ่อเลยอะแล้วมันใหญ่มากคือควายที่ตกลงไปอะน้ำหนักเยอะนะคะน้ำหนักนี่น่าจะประมาณห้าร้อยกิโลกรัมอะ ตัวมันก็ติดแล้วมัน โอ้นั่นมันโอ้โหเป็นบ่อเลยนะ ครับ
ขึ้นมาไม่ได้เห็นไหมมันตะเกียกตะกายไม่ได้ก็ต้องถือว่าโชคดีมากนะที่มีคนมาเห็นว่ามันติดอยู่ตรงนี้แล้วก็มีพลเมืองดีเนี่ยมาช่วยแม่ควายตัวนี้ไว้สำเร็จสุดท้ายมันก็รอดปลอดภัยออกมานะคะ
โอ้ต้องยอมใจนะคนไทยนี่มีน้ำใจมากช่วยเหลือแม้กระทั่งสัตว์เนี่ยเห็นไหมน่าชื่นชม สุดยอดเลยนะฮะ